เราทราบกันไปแล้วนะครับว่าตัวแทนนักกีฬาไทยที่จะถือทงไตรง
นำทัพนักกีฬาไทยเดินเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขัน

เราไปฟังความภาคภูมิใจของเธอกันหน่อยครับ
คาดคิดว่าจะได้รับโอกาสนี้นะครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่ของผู้ชาย
กัดเนื่องจากว่ารายการนี้ก็เป็นการทดสอบทีมเดี๋ยวก็จะต้องมีโอลิมปิกในอีกสองปีข้างหน้าอยู่แล้วด้วยนะครับ
รู้สึกที่ได้ถือทงเหรอตอนแรกก็ ก็ไม่เคยคิดไม่เคยคิดว่า
คือเรามองว่านักกีฬาผู้หญิงกับการที่ถือธงนำขบวนมันยาก
เพราะปกติโดยส่วนใหญ่เราก็จะเห็นนักกีฬาผู้ชายตลอดอะไรอย่างนี้
ก็ก็ไม่เคยคิดแต่ว่าพอครั้งนี้มา พี่จักรพี่จักรสุวรรณมาบอกก็ก็ตอบตกลงทันทีคือก็
แล้วก็เป็นเกียรติของตัวเราเองด้วยที่ได้ถือทง